คราวนี้ผมพามาดูเรื่องของคดีหวย สามสิบ ล้าน ครูปรีชาหมวดจรูญกันบ้างมีความคืบหน้า
วันนี้หน้าหนึ่งพาดหัวไว้แบบนี้ครับ
หมายเรียกครูปรีชาเจ๊บ้าบินอีกหนึ่งข้อหา
และรวมถึงเจ๊พัดถูกหมายเรียกหนึ่งข้อหาแรกแล้วนะครับ
มาดูความคืบหน้าเรื่องนี้กัน
เรื่องนี้เคลียร์กันไปเป็นเปราะแล้ว

ความซับซ้อนเริ่มหมดไปนะฮะ
ความคืบหน้าคดีลอตเตอรี่สามสิบล้านที่จังหวัดกาญจนบุรี
เมื่อวานนี้พลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง

ได้สั่งการให้พลตำรวจตรีกมลเหรียญราชา
ผู้บังคับการปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ
หรือว่าบกปป
เร่งรวบรวมหลักฐานดำเนินคดีกับพลตำรวจตรีสุทธิพวงพิกุล
อดีตผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี
ที่ถูกดำเนินคดีในข้อหาปฏิบัติหน้าที่
ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ
มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วนะครับ
โดยพลตำรวจโทษธิติราชยืนยันว่าตำรวจเนี่ย
ไม่มีการช่วยเหลือกันอย่างแน่นอน

ก็ต้องว่าไปตามความผิด
หลักฐานพยานที่ปรากฏอยู่เป็นอย่างไร
ก็ต้องว่าไปตามนั้นนะครับ

เมื่อแจ้งข้อหาแล้วพนักงานสอบสวน
ก็สรุปสำนวนส่งให้กับปปช.

เพราะถือว่าเป็นการพิจารณาข้าราชการด้วยนะครับ

พลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์

บอกว่าไม่ได้บอกว่าพลตำรวจตรีสุทธิ

แต่ตอนนั้นที่ให้สัมภาษณ์ไปบนโต๊ะแถลงข่าว
พลตำรวจโทษธิติราชบอกว่า
ตอนแรกตอนเริ่มต้น

แต่ทำไปเพียงเพราะเชื่อว่าครูเป็นฝ่ายถูก
จึงให้ความช่วยเหลือครูปรีชา
แต่ต่อมาผู้การแก้ไขตัดต่อเพิ่มเติมคำให้การในสำนวน
เพื่อช่วยเหลือคดีฝ่ายครูปรีชา

ถือเป็นพฤติกรรมที่เข้าข่ายทุจริตต่อหน้าที่

ใช่เพราะฉะนั้นตอนที่แถลงจริง
ถ้าเกิดว่าฟังยาวเนี่ยท่านธิติราชก็พูดชัดเจนนะ

คำให้สัมภาษณ์พลตำรวจโทษธิติราชไปบางช่วง
ก็จะบอกว่าพลตำรวจโทษธิติราชป้อง

ทำให้พลตำรวจโทษธิติราชออกมาชี้แจงอีกครั้ง
บอกว่าตอนแรกไม่ได้ทุจริต
เหมือนโดนสะกดจิตตอนหลัง
ก็เลยมาเปลี่ยนแปลงสำนวนนะฮะ
ก็เลยเป็นเหตุให้ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
ค่ะแล้วก็เลยเห็นการแถลงข่าวของภาคเจ็ดในช่วงแรก
ที่เหมือนข้อมูลจะเอ็นเอียงไปทางครูปีชา
นะครับก็ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิด
เวลาเล่ากันต่อนะต้องเอาทุกคำพูด
นะครับไม่ว่าใครจะพูดอะไรนะครับ
มีรายงานออกมาแบบนี้ครับคุณครับ
มีรายงานออกมาว่าเจ้าหน้าที่เนี่ย
แจ้งข้อหาเพิ่มสามคน
หนึ่ง ครูปรีชาไคร่ควร
สองนางรัตนาพรสุภาทิพย์หรือเจ๊บ้าบิน
ก่อนหน้านั้นสองคนนี้ถูกหมายจับไปแล้ว
ในข้อหาแจ้งความเท็จ ใช่ค่ะ
แต่คราวนี้มาอีกหนึ่งข้อหาแล้วนะฮะ
ครูปรีชากับเจ๊บ้าบินถูกแจ้งข้อหาเพิ่ม
ฐานสนับสนุนเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ

คนละอย่างกันอันนั้นแจ้งความเท็จ
ส่วนอันนี้สนับสนุนเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ
ก็คือเหมือนสนับสนุนอดีตผู้การ

ในการเซ็นเอกสารต่าง
และมีอีกคนที่ถูกแจ้งข้อหาเดียวกันนี้

เพราะว่าอะไรเวลาที่มีการเปลี่ยนแปลงสำนวนคดีเนี่ย
สามคนเขาก็จะมีการเซ็นชื่อรับทราบแบบนี้ใช่ไหม
เซ็นเอกสารรับทราบเรียบร้อย
ดังนั้นจึงถือว่าเป็นผู้สนับสนุนให้เจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่
ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
นะครับทางตำรวจส่งหมายเรียกทางปรายศนีย์ด่วนพิเศษไปให้ทั้งสามคน
ตามที่อยู่แล้วเพื่อให้มารับทราบข้อกล่าวหาในสัปดาห์นี้
สัปดาห์นี้นะ ใช่ฮะหากไม่มาตามนัดจะออกหมายเรียก ที่จะถึงเนี่ย
ครั้งที่สองตามกฎหมายต่อไป
เท่ากับครูปีชาเจ๊บ้าบินโดนสองข้อหาแล้วนะ

เจ๊พัดสุดท้ายอาจจะไม่รอดโดนไปหนึ่งข้อหา
ค่ะ นะฮะทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
กริ้งกลางต่อสายสอบถามเจ๊พัดถึงกรณีที่มีกระแสข่าว
จะถูกออกหมายเรียกเนี่ยนะ
เจ๊พัดบอกว่าตัวเธอไม่ได้สนับสนุนอะไรเลย
เวลาตำรวจเรียกไปสอบ
ก็ไปให้การตามที่ตนเองคิดว่าเป็นความจริง

แล้วคราวนี้ตำรวจถ้าจะเรียกไปสอบอีกก็จะไปนะ

เขาบอกเธอเรื่องของการเซ็นเอกสารรับรอง

อืมเรื่องของการเซ็นเอกสารรับรองเนี่ย
เจ๊พัดเขาก็บอกว่าไม่มีอะไรที่แปลกไปจากคำให้การ

เป็นการสอบเพิ่มเติมแล้วเราก็เซ็นชื่อไปไง
พัฒน์เขาบอกนะว่าเขาอ่านก่อนแล้วก็เซ็น
เพราะว่าเธอก็ยังยืนยันว่าเธอเป็นคนที่รอบครอบ
หวยก็นับก่อนที่จะส่งให้
เอกสารคำให้การก็อ่านก่อนแล้วก็เซ็น
ในลักษณะเหมือนกับก็ให้ข้อมูลตามนี้แล้วก็เซ็นรับรอง
สอบมาให้ข้อมูลตามที่เธอคิดว่าเป็นจริง

แต่ตำรวจเขาจะไปแก้อะไรอย่างไร
หรือว่าอดีตผู้การจังหวัดกาญจนบุรี
จะไปแก้ไขสำนวนอะไรอย่างไร

แต่หากมีหมายเรียกจริงฉันพร้อมจะไปจ้ะ

พอเขาเรียกไปสอบก็บอกว่าสอบเพิ่มเติม
เราก็สอบเราพอเขาปิ้นมาเราก็อ่านเราก็เซ็นแค่นั้นเอง
จะไปสนับสนุนยังไงมันก็
ในข้อข้อความที่ตำรวจเอาให้มาอ่านเนี่ย

เราก็เราก็เอาปริ้นเสร็จเราก็ออกมาอ่าน

นี่แหละคำให้สัมภาษณ์ของเจ๊พัดนะครับ

ที่วัดเมตตาธรรมโพธิญาณอำเภอเมืองกาญจนบุรี
ส่วนครูปรีชาล่ะจะว่ายังไง

ยืนรออยู่หน้าประตูอลอยที่เคยไปยืนอยู่เป็นประจำ

กดออดสิฮะคุณจะให้อะไรฮะ

โทรก็ไม่ได้ตามตัวก็ไม่เจอที่บ้านก็ไม่อยู่
เรียนก็หยุดแล้ว เออบ้านก็ปิดเงียบ
ภายในบ้านมีรถจอดอยู่สามคัน
ก่อนที่คุณครูเมตตาพี่สาวของครูปีชา
ออกมาบอกว่าครูปรีชาพักผ่อนอยู่ในบ้านนั่นแหละ

เพราะว่าก่อนหน้านี้มีข่าวว่าครูปรีชาอยู่กรุงเทพ
แต่ตอนนี้พี่สาวครูปีชาคุณครูเมตตาบอกว่า

ขอพักผ่อนก่อนไม่ขอให้สัมภาษณ์ใด

ครูปีชายังเก็บตัวเงียบอยู่ในบ้านเลยนะครับ
สรุปว่าครูอยู่กาญจนบุรีนะ
ทีนี้เราก็ถามทางทนายของครูปรีชา
ถามทนายว่าทนายได้รับ หนังสือหรือหมายเรียกทางไปรษณีย์ด่วนพิเศษ

ในคดีที่ไปสนับสนุนการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เป็นอีกหนึ่งข้อหาแล้ว
ทนายของครูปรีชาบอกยังไม่ทราบ
ตอนนี้ได้รับแต่หนังสือแจ้งจากสารอาญาให้ครูปรีชา
รายงานตัวต่อสารอาญาในวันที่ สิบเก้า เมษายนนี้
ส่วนตำรวจจะเชิญครูปีชาไปสอบถามข้อมูลอะไรเพิ่มเติม
ตอนนี้ทนายเองก็ยังไม่ทราบเลย
เพราะทนายเองก็ไม่สามารถติดต่อครูปรีชามาได้ สาม วันแล้ว อืม สาม
วันเมื่อวานเสาร์ศุกร์พฤหัสพฤหัสศุกร์เสาร์

นั่นน่ะสิ แล้วทำไมคุณฟ้าบอกว่าอยู่กรุงเทพเอ๊ะยังไง
ก็ก่อนหน้านี้เขาอยู่กรุงเทพไง แต่พี่สาวบอกว่าอยู่อยู่

เอาเป็นว่าช่วงนี้เราไม่เห็นครูปีชาเลย

อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าคดีหวยสามสิบล้านทั้งสองคดี